อำเภอขานุวรรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
อยู่กลางถนนเนี่ยนะคะหลังจากนั้นล้อหลุดค่ะ
พุ่งเข้าไปในร้านซ่อมรถซึ่งอยู่ข้างทางนะคะ
เจ้าของร้านเขาก็ลงมาดูเหตุการณ์นะคะ
พอตอนเช้าจะไปไหว้สารพระภูมิหน้าบ้านค่ะ

พังเพราะว่าล้อเออล้อที่มันมาชนเมื่อคืนนี้นะคะ
แต่เมื่อคืนไม่เห็นนะคะเขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู

คือจะเห็นว่ารถบรรทุกมาแต่ล้อ

พุ่งเข้ามามาชนหน้าร้านของเขา
แล้วก็หลุดไปชนสารพระภูมิหน้าร้านได้รับความเสียหายอีกทีหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะคะ
เจ้าของร้านค่ะชื่อว่านางน้ำลินนาคสัมพันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
บอกว่าตอนนั้นเข้านอนกำลังจะเข้านอนแล้ว

คิดว่ามีรถชนหน้าร้านก็เลยลงมาดู
ไปเจอล้อรถพ่วงอยู่กลางถนนหนึ่งล้อก่อน

เพราะว่ากลัวว่าช่วงนั้นเดี๋ยวจะมีรถมา
แล้วจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ซึ่งสามีเธอบอกว่ามันผิดปกตินะ
ทำไมมันมีล้อเดียวมันจะต้องมีสองล้อ

เพราะว่าถ้าใครเคยขับตามรถพ่วง
ข้างหนึ่งมันจะมีสองล้อนะมันไม่ได้มีล้อเดียวนะ

หลังจากนั้นค่ะทุกคนตามหาเอาตอนกลางคืนก่อนนะ

พอตอนเช้าค่ะพอตื่นขึ้นมาทุกวัน
ต้องไปสารพระภูมิซึ่งอยู่หน้าร้าน

ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูสรุปแล้วที่พังเสียหาย
เพราะล้อรถพ่วงอีกล้อหนึ่งที่ตามหาเมื่อคืนนี่แหละ
มาชนสารพระภูมิพังเลยนะคะ
โดยหลังจากเกิดเหตุติดต่อคนขับรถพ่วงบรรทุกอ้อยคันนี้ได้แล้ว
เขารับปากค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมารับผิดชอบสารพระภูมิ